เมื่อกี้เราพูดกันตั้งแต่ต้นรายการเรื่องเกี่ยวกับการคืนใบอนุญาต ให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล
ที่ต้องการยุติการออกอากาศยุติการประกอบกิจการเนี่ย
วันนี้ให้มายื่นคืนใบอนุญาตนะคะ
ทีนี้เราก็มีการไปจับตารอดูที่กสทชนักข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ย
ปักหลักรออยู่แล้วก็มีโอกาสเจอท่านเลขาถากร
ก็สอบถามในเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อย
เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศถือว่าค่อนข้างเงียบเหงานะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากศธชเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่อนข้างเงียบเหงาค่ะเพราะว่ามีสื่อมวลชนจากหลายสำนักเลย
มามารอทำข่าว จนสักประมาณสิบโมง
เดินทางมาที่สำนักงานกศธชแล้วก็บอกสั้นนะ
บอกว่าวันนี้จะมาคุยกับ นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศธช.
ในเรื่องที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการคืนใบอนุญาต
ประมาณสัก สองถึงสาม ประเด็น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ก็คือ สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็นน่ะนะคะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
มีโอกาสเจอกับเลขาถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทช.
ก็สอบถามนี่แหละท่านคะสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
กี่ช่องแล้วอยากจะรู้จริงกี่ช่องจะปิดตัวลงจะจอดำจอมืดไปนะฮะ
คือมันมีกระแสข่าวไงตอนแรกมันก็ออกมาบอกว่ามีสองช่อง
เรื่องนี้เนี่ยนะทางเลขาเอ่อเลขาถากรเนี่ยค่ะก็ยกเลขสาม
ประมูลขึ้นความถี่เจ็ดร้อยตอนนี้มียื่นครบสามรายแล้ว
อันนี้กรณีหนึ่งกับคนที่ช่องที่จะมายื่น ขอ ขอปิดหรือว่ายื่น
ยื่นใบประกอบการคืนเนี่ยมีสามช่อง

บอกได้ไหมคะหมวดไหนกลุ่มไหนเป็นช่องเด็กช่องข่าวหรือยังไง
ก่อนนั้นลือหึงมาว่าสองช่องเป็นสามช่องแล้วท่านมียังไงบ้างฮะ

แล้วนักข่าวก็ถามอีกบอกว่าเอ๊ะแล้วข่าวลือเห็นในทวิตเตอร์เขาก็เขียนกัน
เขาก็ทวิตกันบอกว่าตอนนี้มีสี่ช่องแล้วที่มาขอยื่นคืน
ซึ่งเลขาถากรบอกว่าอันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันเรื่องช่องที่สี่
แต่เลขาถากรบอกว่ารอละกันเดี๋ยวรอแถลงข่าวพร้อมกัน
สักช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือสามโมงครึ่งวันนี้นะคะ
อันนี้คือล่าสุดเลยเมื่อสักประมาณยี่สิบกว่านาทีที่แล้ว
ที่นักข่าวเราถามเลขาถากรมา ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วย
ก็มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
มีการประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทางบริษัทเนี่ยนะคืนใบอนุญาต
มูลค่ารวมทั้งสิ้นประมาณ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท
แล้วปัจจุบันใบอนุญาตคงเหลืออายุ เก้า ปี สิบ เดือน
ซึ่งใบอนุญาตจะหมดอายุในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพัน
คือตอนแรกกระแสข่าวออกมาบอกว่าจะประกาศยุติการประกอบธุรกิจ
แต่ตอนนี้นี่ที่มีหนังสือออกมาถูกไหมคะ
คือผู้บริหารเขาไปยื่นความประสงค์ขอคืนใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็นการเปิดเผยจากนายเมคินเพชรพลายประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับ
เพราะว่าถ้าคืนแล้วเขาจะไปทำอะไรต่อหรือไม่
คือไปออกทีวีดาวเทียมแทนนะครับไปออกออนไลน์แทนอะไรอย่างนี้
แล้วก็พร้อมกับมีการเลิกจ้างพนักงานด้วย

จัดอยู่ในกลุ่มช่องเด็กเยาวชนและครอบครัวทั้งสองช่อง
คือลูกของช่องสามกับลูกของช่องเก้านะฮะ
ถูกต้องค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีมายื่นเพิ่มเติมไหมในช่วงบ่ายวันนี้

เพราะว่ากสทช ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในเรื่องนี้
ครับรอติดตามกันสำหรับเรื่องนี้ในวงการทีวีดิจิตอลนะครับ ค่ะ